พวกฉันฉีดวัคซีนแล้ว
นี่ไงหน้าที่จะปาร์ตี้
ฉันก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิ

วันเกิดใครวันเกิดใครคะนี่

แก้วเรากูแดกไม่ได้แล้ว
น้ำไปไหนน้ำ
ยอดยอด

ต้นหนึ่ง เฮ้ยไม่ได้ ดู
สนุกแหละดูออก เออสนุกแหละดูออก สนุก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีครับ
โดยในคลิปนะฮะสุดเหวี่ยงจริง
เป็นการจัดปาร์ตี้วันเกิดเปิดเพลงแดนซ์กันกระจายครับ
ผู้ชายกับผู้หญิงนับในนั้นได้ประมาณเกือบยี่สิบคนฮะ
เต้นกันอย่างสนุกสนานหน้ากากอนามัยไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ
อาหารเอ่ยเครื่องดื่มมืนเมาเพียบครับ
ไม่มีใครสะทกสถานกับคำสั่งของสบคชนบุรีนะฮะ
ที่บอกว่าเข้มนะจ๊ะแดงเข้มเลยนะจ๊ะ
ห้างรวมกลุ่มทำกิจกรรมเกินห้าคน
ห้ามออกนอกเคหาสถานสามทุ่มถึงตีสี่

ซึ่งเป็นแฟนของเจ้าของวันเกิดโพสต์แบบนี้เลยนะฮะ

ว่าความสุขของฉันเธอคือเบื้องหลังนะรู้ไหม
ความเซอร์ไพรส์ความเวอร์วัง
ความรูปคู่เต็มห้อง

ความวุ่นวายความสุขความฮัก
ทุกคนตรวจโควิดฉีดวัคซีนกันหมดแล้ว
ก่อนเจอการตรวจสวอปจมูก
อีกทุกคนย้ำทุกคน
ตรวจไข้ปลอดภัยทุกคนหายห่วง

ไม่คือแบบลืมไปหรือเปล่าว่าความคดีเขาเต็มตัวด้วยนะจ๊ะ

ทีมข่าวตรวจสอบไปที่เฟซบุ๊คของผู้ชายเจ้าของวันเกิด
เอาล่ะเป็นนุ่มใหญ่คนดัง
แล้วเขาบอกว่ามีผู้เป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
คลิปนี้นะทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า
หากฉีดวัคซีนแล้วตรวจสวอปแล้ว
มันตี้กันได้เหรอนะฮะ

แล้วก็วิงวอนให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยครับ

นี่เขาอุตส่าห์แสดงความชอบทำแล้วนะ